แจกของกันต่อที่สุโขทัยเลยนะคะ
เจ้าของร้านผัดไทยที่จังหวัดสุโขทัยค่ะเขาก็เปิดร้าน
แล้วก็ผัดไทยให้ประชาชนได้รับประทานฟรี
ตั้งใจถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
ขออภัยค่ะแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ที่ร้านผัดไทยป้าแอ๋วตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัย
ก็มีการจัดแจกผัดไทยร้อนจากกระทะให้กับประชาชนในชุมชน
รวมถึงผู้ที่สัญจรผ่านไปมารับประทาน
โดยติดป้ายเอาไว้ที่บริเวณหน้าร้านว่า
ผัดไทยฟรีทำดีเพื่อพ่อแจกฟรีตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม
ก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะที่มารอเข้าคิวรอรับผัดไทย
นางมายุรีดาวเนธหรือว่าป้าแอ๋วเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ร่วมกันกับเพื่อนระดมทุนกันเพื่อซื้อวัตถุดิบ
แล้วก็ทำผัดไทยแจกให้กับประชาชนในชุมชนและคนที่สัญจรไปมา
ตั้งใจทำเป็นกิจกรรมถวายพระราชกุศลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
แอ๋วบอกว่าเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นจึงตั้งใจที่จะสืบสารพระราชปนิษฐาน
ด้วยการทำความดีตามกำลังและสติปัญญาเท่าที่จะทำได้